ดูการเมืองร้อนมันใครพลาดดีเบตเมื่อคืนเรามีทีเด็ดมาให้ชมกันต่อด้วย

เน้นเนื้อเลยแต่ว่าไปดูเรื่องของข่าวที่ทำให้หลายคนนอนไม่หลับกับเรื่องของข่าวกระแสว่าจะมีการปฏิวัติซ้อนกันก่อน
ใช่ค่ะมาดูกันเรื่องนี้ก่อนนะคะสำหรับเรื่องของการปฏิวัติซ้อนก็ดีแล้วก็เรื่องราวต่างๆนั้นนะ
มาดูเรื่องของเอกสารกันก่อนคุณผู้ชมเพราะว่าตอนนี้นายกเขาบอกว่าให้หาตัวคนปลอมเอกสาร
คสช อ่า อ่าคือมันมีการไปโพสต์ใน เฟซบุ๊กใช่ไหม
ใช่ รวมถึงผู้ที่ปล่อยข่าวเรื่องปฏิวัติซ้อน รวมถึงคณะกรรมการการเลือกตั้งที่บอกว่าจะไม่ส่งพระนามของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตน์ในบัญชีรายชื่อนายกรัฐมนตรีของพรรคไทยรักษาชาติ
ติดตามกันทุกประเด็นเลยมาดูกรกตกันก่อนค่ะ
เพราะว่าเขามีมติในการแจ้งบัญชีนายกรัฐมนตรีของ สี่สิบห้า พรรคการเมืองออกมาเบ็ดเสร็จแล้ว
รายชื่อให้รัฐสภาพิจารณาแน่นอนหายไปหนึ่งรายชื่อ
ซึ่งก็คือพระนามของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัฐราชกัญญาสิริวัฒนาพันวดี
ด้วยเหตุผลพระบรมราชวงศ์ทุกพระองค์ทรงอยู่เหนือการเมืองนั่นนะคะ
มีรายงานบอกว่าที่ประชุมยังมีมติให้ตั้งคณะกรรมการไต่สวน
คำร้องยุบพักไทยรักษาชาติด้วย
อนาคตของไทยรักษาชาติจะเป็นยังไงต่อไป
ซึ่งทางภักดิ์ไทยรักษาชาติเองเดิมก็มีกำหนดว่าจะแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนเย็นเมื่อวานนี้

เลื่อนประชุมคณะกรรมการบริหารพักออกไปก่อนเพราะองค์ประชุมไม่ครบ
นายจตุรนฉายแสงประธานยุทธศาสตร์ภักดิ์ไทยรักษาชาติ
ก็โพสต์ข้อความทางทวิตเตอร์หลังจากที่หายเงียบไปนานสามวัน
โดยบอกสั้นว่ายังไม่ได้อยู่ในฐานะที่จะชี้แจงอะไรได้
ถ้ามีเวลาจะเขียนเรื่องที่สนใจเป็นงานอดิเรก
ไปดูนายภัยบูลหน่อยค่ะนายภัยบูลนิติตะวันหัวหน้าภักดิ์ประชาชนปฏิรูป
คนที่เป็นตัวตั้งตัวตีในการยื่นคำร้องคัดค้านบัญชีรายชื่อ
นายกรัฐมนตรีของไทยรักษาชาตินะคะก็ออกมายืนยันบอกว่า
ไม่เคยคิดจะทำลายหรือยุบพักการเมืองไหนทั้งนั้นแหละ
แต่ที่ยื่นคำร้องไปเนี่ยเพราะเห็นว่ามันเป็นหลักการสำคัญที่ต้องรักษาไว้
ยืนยันว่าเขียนคำร้องด้วยตัวเองไม่ได้มีใครบอกให้ทำไม่ได้มีใครเขียนให้ ผมยืนยันว่าเขียนเองนะแต่ว่ามีคนพิมพ์ให้นะแล้วผมบอกเขาพิมพ์นะฮะ ดังนั้นก็ เขียนด้วยตัวเองผมได้แสดงเจตจำนงแล้วนะฮะตั้งแต่วันที่แปดกุมภาพันธ์ว่า ผมไม่เห็น
ด้วยนะผมไม่มีความอยากที่จะให้เห็นพรรคการเมืองใด ไม่ว่าพรรคไหนทั้งสิ้น ถูกยุบพรรคนะฮะผมได้ประกาศอย่างชัดเจนไปแล้วอันนี้ก็ยังอยากจะกล่าวถึงเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่ง
ว่าเจตนาที่ยืนยันอย่างนั้นเพราะว่าเห็นว่าพักการเมือง
ก็เป็นพรรคแต่ละพรรคก็มีความตั้งใจที่จะเข้าสู่กลไกของการให้
ประชาชนท่านประชาชนเลือกนะฮะดังนั้นก็เป็นการรวมตัวคนที่มีอุดมการ
ก็จริงก็ไม่อยากเห็นใครจะต้องถูกยุบพรรค อืม นั่นคือคำยืนยันของคุณไพบูลย์นะคะ
ส่วนประเด็นเรื่องของรัฐประหารซ้อนปฏิวัติซ้อนต่างนานาที่แต่ละคนเรียกกันไป
จนทำให้ประชาชนตกใจพลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีบอกเลยนะคะว่า
ตอนนี้กำลังให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบคนที่ปล่อยเอกสารฉบับนี้

หาตัวให้เจอเลยนะเพราะว่าเนี่ยมันคือเอกสารปลอม
เป็นการปลอมเอกสารคำสั่งปลดพบทบผู้บัญชาการเหล่าทัพ
ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไปทำไม
ปกตินายกเองก็ไม่ได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการแต่งตั้งโยกย้ายผู้นำเหล่าทัพอยู่แล้ว
จะปลอมเอกสารนี้ขึ้นมาเพื่ออะไร
ประเด็นเวลานี้ผมก็ไม่ทราบว่าทำมาเพื่ออะไรเหมือนกัน
ในส่วนของเรื่องเหล่าทัพเรื่องต่างเหล่านี้มันเป็นไปไม่ได้เลย
ถ้าเป็นไปได้ถ้าเป็นไปได้ผมต้องเป็นคนแจ้งอยู่แล้วล่ะแต่ผมทำได้ไหมเล่า
ผมต้องทำตามขั้นตอนถ้าจะย้ายใครแต่งตั้งหรือปลดใครต้องทำยังไง
ผมไม่สามารถจะไปใช้สี่สี่ไปตั้งได้เรื่อยไปไปทุกตำแหน่งหรอกเข้าใจไหม นะสี่สี่

ผมดีเขาตลอดแหละพี่น้องกันมา ตั้งนานแล้วนะ
ครั้งนี้เห็นท่านนายกตอบแบบซอฟต์มาก

ไม่เหมือนทุกทีที่อาจจะมีอารมณ์ขึ้นบ้าง

เอาเช่นเดียวกันกับพลโทคงชีพตันตระวานิส
โศกระทรวงกลาโหมก็บอกเหมือนกันค่ะว่า
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณก็บอกนะคะว่า
ให้ฝ่ายความมั่นคงติดตามเรื่องการบิดเบือนข้อมูลเท็จ
ที่จะสร้างความเสียหายแล้วก็ผลกระทบกับสังคม
องค์กรที่ได้รับผลกระทบดำเนินการตามกฎหมายด้วย
เพราะว่าการติดตามจับตัวผู้ปล่อยข่าวลือ

ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังทำงานกันอยู่นะคะ
สำหรับข่าวลือเรื่องนี้ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า
ไม่มีแน่นอนรัฐบาลและกองทัพ